กับบทเกย์สุดแซ่บร่างใหญ่ใจถึง

มีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับเขากันบ้างค่ะ
แต่ว่าหลายคนอาจจะโฟกัสผิดจุดไปบ้างนะจุดนี้
ก็นี่แหละรับบทบาทเกหนุ่มหุ่นแซ่บจนโด่งดังเลยทีเดียว
ตีบทแตกแจ้งเกิดจากบทบาทสุดจี๊ดจ๊าดเลยทีเดียว
ก็ครองใจเหล่าเก้งกวางรวมไปถึงสาวทั่วบ้านทั่วเมือง

จะไม่ยอมลดดีกรีลงง่ายค่ะ

เพราะว่ามีชาวเน็ตจับจ้องไปที่บริเวณใต้เข็มขัดของหนุ่มเต๋อ

มีอะไรมีกางเกงไงคะคุณ มีขนาดเขาบอกว่ามีขนาดบิ๊กบึ้ม
เกินหน้าเกินตานะคะ ขาเหรอ?

บอกว่าเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยรู้สึกว่ามีคนแอบมอง

แต่ว่าอยากให้โฟกัสด้านผลงานการแสดงของเขามากกว่าเนอะ
จ้า
ปกติเป็นคนชอบใส่เสื้อผ้าที่พอดีกับตัวครับ
แต่ว่าเป็นคนที่เวลากินอาหารแล้ว
ช่วงแรกที่มักจะใหญ่กว่าก็คือช่วงขา

สิ่งที่มันเป็นเนื้อหาสาระมันอาจจะเล็ก
แต่ว่าสิ่งที่มันเป็นแพ็คเกจจิ้งมันอาจจะใหญ่กว่า
ไม่ได้เป็นคนชอบโชว์นะครับ
ไม่ฮะไม่ฮะไม่เป็นคนชอบโชว์ครับ
มองเป้าใช่ไหมฮะมีฮะเคยเห็นมีคนมองเป้าอยู่

แต่ผมว่าถ้าโดนเข้าไปคงกลัวเหมือนกันนะ

ก็เอาเป็นจุดขายเรื่องอื่นดีกว่าเรื่องทักษะทางการแสดงอะไรอย่างนี้ก็จะดีกว่านะฮะ

เขาบอกแล้วว่าแบบไม่ใช่ไม่ใช่ของจริงเล็กกว่านั้น
แต่ว่าผลงานการแสดงของเขาเล่นเนียนจริง
คุณผู้ชมดูจากการให้สัมภาษณ์นี่ดิฉันไม่รู้ว่าเขาอินหรือว่าอะไร

กลายเป็นมีลักษณะที่ติดไปทางนั้นแล้วนะ
ไม่คือเขาแมนทั้งแท่งเพราะว่าคุณรู้ไหม
คุณเต๋อเขาเป็นอดีตหวานใจของสาวอุ้มลักษณะ

แซ่บจริงอะไรจริงถึงบอกเลยว่าเขาแมนทั้งแท่งนะจ๊ะ
ถึงแม้ว่าอาจจะแบบดูแบบติดจากบทบาทการแสดงจีบ
จิบไม้จิบมือจิบปากจิบคอนิดนึง

ถ้าคุณไปส่องไอจีเขาก็จะรู้ว่ามีแบบโมเมนต์แบบคลิปฮา
ให้ได้ดูเยอะแยะมากมายความสามารถเยอะจริง
ติดตามโฟกัสกันที่ผลงานของเขาแล้วกันนะจ๊ะ